อีกวัดหนึ่งเลยดีกว่าวัดสุนทรธรรมารามอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ช่วงนี้วัดนี้เขาฮอตฮิตเหมือนกันนะคุณ
คนเดินทางไปเยอะมากเลยทำไมคนถึงไปเยอะตามไปดูกันค่ะ
นี่ตามไปดูหน่อยตามไปดูโอ้โหเครื่องเส้นไหว้มาจัดเต็มเลยนะ
สาธุชนคนที่มีความเชื่อทั้งหลายเนี่ยเขาก็พากันมากราบไหว้ที่บริเวณนี้นั่นก็คือ
คือย่าทองหรือเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า
สิงสถิตอยู่ภายในตะเคียนโบราณท่อนใหญ่ท่อนนี้ โอ้โห
ชาวบ้านเล่ากันว่าตะเคียนย่าทองนะคะเป็นเสมือนความหวังเลย
ใครหวังที่จะได้โชคได้ลาบอะไรเนี่ยนะให้มาขอเวลาขอนี่
บอกว่าย่าทองบอกว่าชอบให้เอาแป้งหอมมาด้วย เอาแป้งแบบแป้งหอมมีกลิ่นนะคะ
เอามาถูที่บริเวณท่อนตะเคียนเพราะว่าแม่ตะเคียนเนี่ยเคยมาเข้าฝันบอกว่า
ชอบแป้งแบบหอมไม่เอาแป้งแบบเย็นนะ ไม่เอาเอาแป้งแบบหอมนะ แป้งเย็นไม่เอา
เออแป้งเย็นบางทีใช้แล้วแพ้ ใช่ อืมบางคนบอกแสบ
แต่ว่านี่ค่ะเจ้าแม่บอกว่าขอแป้งหอมชอบอะไรที่มันหอมของสวยของงามนั่นเอง
ก็เลยทำให้ท่อนตะเคียนเนี่ยขาวโพลนหอมฟุ้งไปทั้งวัดเลยคุณ
ขาวจริงขาวจริงค่ะนะคะยังไม่หมดนะคะ
นอกจากนี้ที่วัดเนี่ยนอกจากจะมีแม่ตะเคียนทองแล้วนี่ยังมีไฮ หินอีกด้วย
หายหินเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าหายหินเนี่ยมีปู่คำสิงสถิตอยู่
ตะเคียนคือย่าทองหายหินคือปู่คำ อยู่คู่กัน
ใช่แล้วก็เลยทำให้หายหินขาวโพลนเหมือนกับย่าทองเลยเหมือนต้นตะเคียนเลยนะคะ

ใช่แล้วคือแต่ละคนที่มาเขาก็ตั้งใจถูกันซะละเกินแหละคุณค่ะ
ก็ตั้งใจมาจริงแล้วไม่ต้องถูก็ได้คุณผู้ชมนะ
ลองส่องดูแล้วถ่ายรูปเก็บกลับบ้านไปไปวิเคราะห์กันดูที่บ้านก็ได้เหมือนกัน นะคะ
ดูแล้วก็อย่าลืมนะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยค่ะ
ผมพูดตรงแบบนี้แล้วกันดูตลอดข่าวต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
ดูเราใช่ไหมดูคุณชนะกับดิฉันก็ต้องใช้วิจารณญาณเยอะค่ะ